คุณผู้ชมจากเรื่องของสภาออกมานอกสภากันหน่อย
สภาไม่มีการต่อยกันแต่นอกสภาริมถนนเนี่ยต่อยกันครับ
นะฮะเป็นรถจักรยานยนต์สองคันอีกคันนึงเขาบอกว่าเขาล้ม

สลบแน่เพราะเขาตีที่หัวเลยนะโชคดีที่มีหมวกกันน็อก
มันแข็งนะหมวกกันน็อกอะ ปักปักปักเขาให้ฟาดขนาดนั้น
นะฮะคนหนึ่งใช้หมวกกันน็อกเป็นอาวุธอีกคนนึงที่เป็นเสื้อขาวขาวเนี่ย
มีท่อแป๊บอยู่ในมือเป็นเหล็กแป๊บเหล็กนะฮะรุมอัด
โดยเฉพาะคนถือหมวกกันน็อกเนี่ยฟาดไม่ยั้งเลยครับแล้วเดินกลับมาชกซ้ำอีกนะ
เนี่ยเซเลยอะเนี่ยมาสองรุ่มหนึ่งแบบนี้ครับ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นหน้าร้านขายชาครับ
เป็นร้านชาพยอมตรงข้ามกับอบตโพมไร่หวานอำเภอเมืองที่จังหวัดเพชรบุรีนะฮะทีนี้เหตุการณ์ก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรขึ้น คุณสหชาติอายุ สี่สิบสาม ปีแล้วนะฮะเยอะกว่าสองคนที่มาทำร้ายเขา ครับ
เขาบอกว่าเขาถูกทำร้ายแล้วเขาไปแจ้งความแล้วที่สพเมืองเพชรชบุรี
เขาบอกว่าก่อนที่มันจะเกิดเหตุการณ์นี้เนี่ย

แล้วคู่กรณีเนี่ยเบรกกระทันหันแล้วล้มเอง
แต่กลับมาโทษว่าผมมาเป็นต้นเหตุทำให้เขาล้ม

เนื่องจากว่าสถานการณ์ไม่ค่อยดีเขาก็เลยอ่านอย่างนี้แล้วกันนะ
คุณยังโมโหอยู่คุณคิดว่าผมผิด
งั้นเราไปเจอที่สอนอไปนัดไกล่เกลี่ยกันที่สถานีตำรวจ
จากนั้นก็แยกกันนะฮะแล้วก็ขี่กันไปทางใครทางมัน

ทีนี้เหมือนจะเจรจากันให้จบแต่ไม่จบ

แล้วบอกว่าคนนี้แหละมาทำให้รถล้มเอามาเลย

คนหนึ่งก็เอาหมวกกันน็อกรุมทำร้ายกันเนี่ยฟาดฟาดฟาด

โชคดีที่มีผู้หญิงคนนี้เขานั่งอยู่ตรงนี้
เขาก็ถ่ายคลิปเอาไว้ได้เป็นหลักฐานนะฮะ
ก็ไปจับกลุ่มคนที่เป็นผู้ก่อเหตุสองคนนั้นได้
ก็โดนดำเนินคดีไปเรื่องของข้อหาทำร้ายร่างกาย
คนแบบนี้ก็ต้องเอาให้เด็ดขาดนะกับเรื่องของการทำร้ายคนอื่นเนี่ย
ทั้งเหล็กทั้งหมวกฟาดเขาแบบนั้น
ซึ่งต้นสายไปเหตุยังไม่รู้ว่าใครผิดใครถูก
แต่ก็ไม่ควรทำร้ายกันแบบนี้เนาะ